พอดีตำรวจก็ต้องลงพื้นที่อีกแล้วล่ะค่ะเพราะว่าได้รับแจ้งเหตุมาว่า
มีผู้หญิงเสียชีวิตอยู่ในห้องเช่าที่ตำบลหนองขามเนี่ยแหละค่ะ
ไม่ต้องเดาให้ยากเพราะว่าดูจากร่างกายแล้วเนี่ย
ตานี่นะเป็นโอ้โหที่แก้มที่ขอบตานี่เป็นรอยช้ำจากการถูกทำร้ายนะคะ
คนก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนด้วยค่ะ

ยืนรอให้การกับตำรวจอยู่ตรงนั้นนะคะ

สมพงศ์จำพิมายกางเกงดำแถบเหลืองคนนี้

สมพงศ์บอกว่าอยู่กินกับภรรยามาสามปีแล้ว
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยทะเลาะกันแรงมาก
ก็เลยทำร้ายภรรยาจนเสียชีวิต
หลังจากนั้นก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อจะขอมอบตัว
พอตรวจสอบดูเนี่ยปรากฏว่าเมื่อสองกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ

เคยมาแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพนขาม
ว่าถูกนายสมพงษ์สามีทำร้ายร่างกายด้วยการกระโดดถีบใบหน้าสามครั้ง
กระโดดถีบไม่ใช่ท่าที่ง่ายเลยนะคะ
มีคลิปจะให้ดูคลิปหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
เป็นคลิปที่พลเมืองดีเข้าไปช่วยเหลือนางรัตนาซึ่งก็คือผู้ตายนะคะ
ไปช่วยเหลือในวันที่สองกรกฎาคม
หลังเธอโทรหานิติว่าถูกสามีทำร้ายร่างกาย

ตำรวจเจ้าหน้าที่ต้องใช้อุปกรณ์งัดห้องเข้าไปช่วยเหลือ
แล้วก็เจอนางรัตนาในสภาพฟกช้ำหมดทั้งตัวเลยค่ะ
ลูกค้าโดนขังใช่ไหมครับผม ขังแต่ตอนไหนเนี่ย แฟนล็อกไว้ใช่ไหมครับ ห้องนี้เปล่า โหยาย ไปไปหาหมอ มีญาติไหม? ไปหาหมอยาย
ทีมข่าวเรานะคะได้หลักฐานเป็นกล้องวงจรปิด
ที่ร้านขายของชำนะคะหลังหอพัก
เวลาบ่ายโมงสามสิบแปดนาที
เมื่อวานนี้ค่ะนี่นี่ผู้ตายนะผู้ตายค่ะเดินมาซื้อเหล้า

แล้วก็เดินกลับไปที่ร้านขายลูกชิ้นที่อยู่ห่างกันแค่ยี่สิบเมตรค่ะ
แล้วก็ไปนั่งดื่มเหล้าอยู่ที่ร้านลูกชิ้นแป๊บหนึ่งอ่า

กล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่งจะเห็นผู้ตายนั่งดื่มเหล้า

แล้วก็กลับมาร้านลูกชิ้นอีกรอบหนึ่ง
ก่อนที่สุดท้ายแล้วเนี่ยจะไปที่ห้องพักตอนบ่ายสองห้าสิบเอ็ดนาทีนะคะ
ก็สอดคล้องกับชาวบ้านในพื้นที่ที่เขาเล่าว่านางรัตนา

คือกินแต่เหล้าแต่ไม่ยอมกินข้าวอะ

วันเกิดเหตุตอนบ่ายโมงก็เห็นผู้ตายเนี่ยเนื้อตัวบวมช้ำมาเลย
แต่ก็ยังเดินมาซื้อเหล้าขาวจากร้านสองกั๊กเจ็ดสิบบาท
แล้วก็มานั่งบ่นบอกเนี่ย

เมียเขาไม่เคยหุงข้าวให้กินเลย
แต่เขาจะซื้อเหล้าไปให้กินอะคิดดู

เห็นเขามีร่องรอยของการถูกทำร้ายร่างกายหรืออะไรไหมคะ?

บางคนอื่นก็บอกว่าล้มเองมั่งอะไรมั่ง

เพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปวุ่นวายในครอบครัวเขา
มานั่งกินตรงนี้บ่นอะไรให้ฟังไหม

ก็คุยเรื่องสเปเหระกันไปตามภาษา
เราได้คุยกับเพื่อนของผู้ตายที่อยู่หอพักเดียวกันนะคะ
ก็ยืนยันจริงว่าผู้ตายเนี่ยติดเหล้าหนักมาก
อย่างที่บอกข้าวไม่กินดื่มแต่เหล้า
ร่างกายสู้ผอมล้มป่วยมีโรคประจำตัวงานก็ทำไม่ได้
และที่ ได้ยินบ่อยสุดเลย

แต่สุดท้ายต่อให้ทะเลาะกันกี่ครั้งก็กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะคะ

เรื่องผัวเมียไม่ยุ่งดีกว่า
ก็กลับมาจากโรงพยาบาลมันก็ไปนอนอยู่ด้วยกัน
เพราะพี่ไม่อยากกินเพชรดีกีไงพี่ก็เลยไม่อยากยุ่ง
ถ้าผัวเมียดีกันเราจะต้องกินเพชรดีใช่ไหม
เราก็ต้องหอน

คบหากับผู้ตายมาสี่ปีแล้ว

ถึงขั้นต้องขังเอาไว้ในห้อง
เพื่อไม่ให้ออกมาซื้อเหล้ากินนะคะ

ทำไมถึงเสียชีวิตที่ได้ถามเขา มันผมบอกเหมือน

เขาพูดง่ายคือเขาติดเหล้ามานานแล้ว

ชุดแรกพูดง่ายคุณพูดตามตรง
เขาเท่ากับสมพงษ์เลี้ยงเขามา สามสี่ ปีแล้ว

มาญาติเขาก็บอกว่าไม่เอาความ

สอบสวนคนก่อเหตุแล้วเนี่ย ก็ให้การปฏิเสธอ้างว่าไม่ได้
ทำร้ายร่างกายแต่นั่งดื่มเหล้าขาวด้วยกันแล้วหลับไปพอตื่นมาภรรยาก็เสียชีวิตแล้ว
ตำรวจก็เลยยังไม่ได้แจ้งข้อหานะคะ
เดี๋ยวต้องส่งร่างไปชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อน
ส่วนญาติผู้ตายเองก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตด้วยค่ะ